นี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่คุณผู้ชมส่งข้อความมาเมื่อวาน

เป็นประเด็นที่อยากรู้มากที่สุดนะคะ
สำหรับกรณีการออกหมายจับพระธรรมชโย
ตอนนี้ดูเหมือนว่ายังไม่มีท่าทีที่ชัดเจนจากทางวัดพระธรรมกาย
ว่าจะไปรับทราบข้อกล่าวหาหรือไม่หรือว่าจะมีท่าทีอย่างไร
พระธรรมชโยมารับทราบข้อกล่าวหาไม่เกินวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้นะคะ
พร้อมด้วยพันธุ์ตำรวจโทปกรณ์สุชีวกุลผู้บัญชาการสำนักคดีการเงินและการธนาคาร
เปิดเผยภายหลังการประชุมหารือกับชุดพนักงานสอบสวนและอัยการ
กรณีการดำเนินการตามคำสั่งสารอาญาที่ออกหมายจับ
พระเทพยานมหาหมุณีหรือพระธรรมชโย
เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายในข้อหาสมคบกันฟอกเงิน
ร่วมกันฟอกเงินและร่วมกันรับของโจร
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา

สารอาญาได้ออกหมายจับในคดีดังกล่าวแล้ว
ขอให้พระธรรมชโยเข้ามอบตัว
ภายในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้
ถ้าหากพระธรรมชโยเดินทางไปตามนัดหมาย
ก็จะพิจารณาให้ประกันตัวตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ
พันธุ์ตำรวจโทปกรณ์บอกว่าวันนี้
นางทองพินกันล้อมเหรัญยิก
ของนายสุภาชัยศรีสุภอักษร
อดีตประธานสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทร์
และนางสาวสรรญามันหมัดรองผู้จัดการสหกร
ได้เดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาในความผิด
ฐานสมคบกันฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงิน
ทั้งสองคนทำหน้าที่เซ็นเช็คเงินสด
ร่วมกับนายสุภาชัยก่อนมอบให้กับวัดพระธรรมกาย
ทั้งสองได้เดินทางมาตามนัดหมายค่ะ

หลังจากนี้จะเรียกทั้งสองคนมารายงานตัวทุกเดือน
กว่าจะสรุปสำนวนส่งฟ้อง
ก็พยายามจะให้ท่านเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะฮะมารับทราบข้อกล่าวหา แล้วก็มามอบตัวนะฮะแล้วก็จะพิจารณาการให้ประกันตัวอำนวยความสะดวกให้ท่านอยู่แล้วในการปล่อยตัวชั่วคราวนะฮะถ้าถึงวันนั้นแล้วเนี่ยท่านยังไม่มา เราก็ต้องประชุมร่วมหารืออีกครั้งว่าจะดำเนินการอย่างไรครับ ขณะที่ความเคลื่อนไหวจากวัดพระธรรมกายในวันนี้
ยังคงไม่มีท่าทีจากคณะสงฆ์และทีมทนายความ
ว่าจะมีการยื่นคัดค้านคำสั่งออกหมายจับหรือไม่
นายองค์อาจธรรมนิธาโคศกคณะศิษยานุศิษย์
วัดพระธรรมกายเปิดเผยแบบนี้นะคะ
ว่าคณะศิษยานุสิตมั่นใจ
ว่าเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายไม่ได้กระทำความผิด
เนื่องจากไม่ทราบที่มาของเงินบริจาค
จากนายสุภาชัยศรีสุภอักษรผู้ต้องหาคดียักยอกทรัพย์
สหกรณเครดิตยูเนียนคลองจันทร์ได้มาโดยมิชอบ
ซึ่งเงินจำนวน สามร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท
ส่วนหนึ่งได้นำมาสร้างอาคารร้อยปีมหาอุบาสิกาจันขนนกยูง
ภายในพื้นที่มูลนิธิธรรมกายจึงเป็นการนำไปสร้างสาธารณประโยชน์
คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมสามารถติดตามแนวทางการดำเนินคดี
กับพระธรรมชโยจากการแถลงข่าวของกรมสอบสวนคดีพิเศษเพิ่มเติมได้ค่ะ
ผ่านทางแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐนะคะ